อุปสรรคมากมายเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะ
ดราม่ากับกรณีนะที่คุณแต้วเนี่ยเขาไปร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง
หลังไปตรวจโควิดในช่วงกักตัววันที่ สิบเอ็ด ค่ะ
ก่อนที่จะโพสต์ขอโทษในเวลาต่อมานะ
เจ้าตัวค่ะก็ตรวจโควิดมาแล้วถึงสี่รอบ
รอบที่สองเนี่ยก็หลังกักตัวหกวัน
ส่วนไอ้รอบที่สามเนี่ยนะก็หลังกักตัว สิบเอ็ด วันค่ะ
แล้วก็รอบที่สี่นะหลังกักตัวสิบสี่วันค่ะ
ซึ่งผลเนี่ยเป็นลบนะแต่แต้วก็ไม่นิ่งนอนใจคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเธอนะ
เธอเนี่ยกลัวจะเสี่ยงติดโควิดใช่ไหมพี่แจ๊คนะ

เธอก็ได้เข้าไปตรวจโควิดเป็นรอบที่ห้า

วันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบเอ็ดแบบนั้นนะคุณผู้ชมเนาะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเธอเนี่ยนะก็ติดแฮชแท็กด้วย

ที่ผ่านมา ยี่สิบสอง วันแต้วว่าแต้วรอด
แฟนก็เข้ามาคอมเมนต์แบบให้กำลังใจ
แล้วก็แสดงความกันห่วงใยเยอะเลยนะ
เรื่องโควิดเราก็อัปเดตกันพอหอมปากหอมคอ

แต่ไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่หวานใจเขานี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
มีการทำกับโครงกับข้าวให้กินด้วย

บอกเลยว่านี่กำลังใจมาดีขนาดนี้นะคะ
ถึงกักตัวอยู่บ้านแต่ก็ไม่เป็นไร

คือจะบอกว่าความละมุนมันอยู่ที่แบบว่าเชฟ

ซึ่งแบบสมมุติเราคิดว่าเราเป็นแต้วอะนะคะ

แล้วมีชายหนุ่มมาหั่นทำนู่นทำนี่ให้ชิมเนี่ย

แล้วเขาก็ลงแบบขอโทษด้วยนะว่า

แต้วก็แบบว่าคอยให้กำลังใจเฉย

อืมเอ็นดู ใช่ รักษาโรคด้วยความรักเหรอ